เพราะว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ระเบิด
แฟลตเอื้ออาทรย่านพระรามสอง
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวชวนเพื่อนมาขนของย้ายเข้าห้อง
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสามคนนะครับ
ตำรวจนครบานท่าข้ามเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยู

มีผู้ได้รับบาดเจ็บในห้องเล็กที่ ยี่สิบเจ็ด ชั้น สาม อาคาร ยี่สิบสาม
หมู่บ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียนหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบเศษขวดแก้วและข้าวของกระจัดกระจาย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บร่างกายและหูอื้อสามคน
ซึ่งพลเมืองดีได้นำส่งโรงพยาบาลพระรามสองเรียบร้อยแล้ว
จากการสอบถามนายนัทชัยเลิศพนมทองอายุ สิบเก้า ปีเจ้าของห้อง

ได้บอกว่ามีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
โดยเช่าห้องดังกล่าวอยู่กับภรรยาได้ประมาณหนึ่งปี

แล้วก็เลยเรียกเพื่อนสองคนมาช่วยขนข้าวขนของกันหน่อย
แต่เพื่อนไม่ทราบว่าภายในห้องมีระเบิดขวด

จึงพลาดทำตกแตกและเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น
หน้าต่างบานเกร็ดภายในห้องแตกระจาย
และทำให้ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อย
ส่วนภรรยาโชคดีแค่ตกใจจนเป็นลม

ตอนแรกพอเกิดระเบิดแบบนี้คนก็ตกอกตกใจ

แต่สุดท้ายเป็นระเบิดขวดของเจ้าของห้อง

พันธุ์ตำรวจเอกธนันทรรัตนสิทธิภาค
ภูมิกับการสถานีตำรวจนครบานท่าข้าม

ขณะนี้ต้องรอผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน
และผลยืนยันจากเจ้าหน้าที่เก็บกู้

ส่งกลับมาที่พนักงานสอบสวนอีกครั้ง
เพื่อแจ้งข้อหาตามความผิดพระราชบัญญัติ
อาวุธปืนเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดต่อไป
ซึ่งหากผลตรวจดินเทามีจำนวนมาก
พอที่จะใช้เป็นวัตถุระเบิด

โทษถึงขั้นครอบครองวัตถุระเบิด

คาดว่าแพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
พนักงานสอบสวนจะเรียกมาสอบปากคำต่อไปนะฮะ
เบื้องต้นจากการสอบปากคำนายนัทชัยเนี่ยนะครับ

เกิดจากระเบิดขวดที่อยู่ภายในห้องพักตัวเอง

ทำไว้นานแล้วแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อครับ